เรื่องของการหึงหวงเนี่ยเราก็พยายามย้ำเตือนกันมาหลายครั้งนะ
เรื่องนี้ต้องทำใจนะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปลาจีนบุรีฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีนะครับตามไปง้อเขา
ง้อแฟนที่รักกันมาแปดปี ตอนหลังนี่เขาทนพฤติกรรมไม่ไหว
ขอเลิกหนีออกมาอยู่บ้านเช่า ตามมาอีกนะฮะมาง้ออีก ค่ะ
ไม่สำเร็จคราวนี้เนี่ยไปแทงเขาตาย อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทุกผู้ชมครับ จะเห็นช่วงเวลาที่คนก่อเหตุคือในแม็กซ์
หรือว่านายธนกร อายุ ยี่สิบสี่ ปีคนก่อเหตุ
นี่ฮะขับรถเก๋งตามรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย นะฮะ ค่ะ
ผู้ตายชื่อกิฟต์นะครับอายุยี่สิบสองปีนางสาวนัทธนันนาพร
เธอกำลังขับขี่รถเข้าหอพักนายธนกรก็ขับรถตามไป
นี่นะครับพอจอดรถเสร็จนะครับ เขาก็เดินลงไปพูดคุยอะไรบางอย่าง
กับฝ่ายผู้ตายนะครับ ฝ่ายของกิฟต์นี้ก็พยายามที่จะขี่รถหนีนะครับ
แต่ว่าในแม็กซ์ไม่ยอมนะฮะ แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน
นี่เห็นไหมครับ นี่โอ้โหดูสิ จังหวะที่เขาเห็นไหม
เขาเขากำลังจอดรถเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวในแม็กซ์นี่ก็เดินไปหาไปดักเขา
แล้วก็พยายามจะน่าจะมาง้อคือขอคืนดีอีกนั่นแหละ อืม
พอมีปากเสียงกันแล้วเขาจะเดินหนีเนี่ยในแม็กก็ใช้มีดพับที่เตรียมมาเนี่ย

แทงใส่ไม่ยั้งจนเธอเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มคืนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ดูสิฮะ โอ้โหแล้วโทษนะคะมันคือแทงไม่ยั้งเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเป็นหยุดภาพกันแล้วกันเนาะ นะฮะ ค่ะ
จังหวะตรงนี้นะครับคือเอาเป็นว่าเธอเสียชีวิตนะครับ
นี่คือหน้าหอพักแห่งหนึ่งที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพรบภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เจอศพของกิฟต์นะครับนอนเสียชีวิตอยู่
บาดแผลที่ถูกแทงเนี่ยคาดว่าเป็นมีดพกนะฮะ
แบบที่พับได้ยาวประมาณสี่นิ้วนะครับมีบาดแผลการแทงเข้าที่คอ
แล้วก็หน้าอกรวมสามแผล แล้วก็บาดแผลตามร่างกายอีกสิบกว่าแผลนะครับ
ส่วนในแม็กซ์คนก่อเหตุ หลังจากที่ลงมือเสร็จแล้วเนี่ย
เดินไปบอกรอปภนะฮะ
แล้วตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ นี่ฮะ
เช้านี้ตำรวจคุมตัวในแม็กซ์มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าคบหากับกิฟต์มาแปดปีตั้งแต่เรียนชั้นมัธยม
พอเรียนจบกิฟต์พยายามตีตัวออกห่างเขา
แล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่นเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
โดยที่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกับใคร
ก็เลยออกตามหามาโดยตลอด
แล้วก็มาพบว่ากิฟต์เนี่ยมาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง

ก็เลยขับรถสะกดรอยตามจนมาถึงหอพัก
แม็กซ์บอกว่าเขาเนี่ยได้ขอคืนดีนะฮะแต่ว่ากิฟต์ไม่ยอมคืนดีด้วย
ด้วยความโมโหก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยแทง

พูดดี
แล้วผมก็กลายคุยกับเขาไปเรื่อยคุยพยายามคุยเขาก็

ทางคนที่ดูแลหอพักที่เป็นเจ้าหน้าที่ของหอพักบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนก่อเหตุก็คือในแม็กซ์มาก่อนเลยนะครับ
ส่วนกิฟต์ผู้ตายเพิ่งมาเช่าหอพักอยู่ได้แค่๒วันนะครับเพราะว่ามาได้งานใกล้แถวนี้นะครับ
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกว่าตอนนั้นเข้าเวรพอดีเห็นในแม็กซ์กับกิฟต์ยืนคุยกันอยู่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรสักพักในแม็กซ์เนี่ยวิ่งมาแล้วบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกว่าตอนนั้นเข้าเวรพอดีเห็นในแม็กซ์กันอยู่ก็ไม่ได้เอกในแม็กซ์เนี่ยวิ่งมาแล้วบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของคน
ก่อเหตุนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องกิฟต์

แล้วนี่คือสิ่งที่ในแม็กซ์เนี่ยกล่าวอ้าง
กับเจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้คุณระวีการแก้ว

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
คนก่อเหตุก็คือในแม็กซ์มาก่อนเลยนะครับส่วน
กิฟต์ผู้ตายเพิ่งมาเช่า
หอพักอยู่ได้แค่สองวันนะครับเพราะว่ามาได้
งานใกล้ใกล้แถวนี้นะครับรอปภ.
ของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกว่า

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

วิ่งมาแล้วบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

บอกก็ถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ใน
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
มาถึงเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

นั่งลงก่อนในแม็กซ์ก็พูดแต่ว่าผมอยากตายผม
อยากตาย แล้วกิฟต์เองก็นอนเสียชีวิต
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ล่าสุดวันนี้นะครับศพ
ของกิฟต์นะครับทางครอบครัว
ได้มาติดต่อขอรับ

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตอนวันนี้ครอบครัวก็ไปทำพิธี

ก่อนจะรับศพไป
ประกอบพิธีทางศาสนา ที่วัด
วังขอนแดง มีช่วงที่
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ทำพิธีให้ เมื่อศพของน้องกิฟต์มา
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ ญาติพี่น้องก็
ร้องไห้กันออกมา ทำใจไม่ได้ที่ต้อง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

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ของน้องกิฟต์บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนลูกสาวโทร

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
กับแฟนนุ่มก็คือแม็กซ์ด้วยก็เลยขอแยก
กันอยู่แต่ไม่ได้บอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ตอนนั้นพ่อเองก็ยังเตือนทั้งสองคนบอกเออมีอะไรก็ให้พูด
พูดคุยกันดีเพราะเห็นว่าเขาคบหากัน

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ของลูกสาวอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าถูกในแม็กซ์เนี่ยทำร้าย
ร่างกายเคยเตือนแม็กซ์ไปหลายรอบแม็กซ์เขา
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ซึ่งพ่อเชื่อว่าที่ลูกเนี่ยแยก
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ทนการถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้ว

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
กมีดมาทำไมแล้วแทงเขาไม่ยั้งเลย พี่ชาย
ของน้องกิฟต์นะครับบอกว่าไม่คาดคิดว่าในแม็
จะกล้าลงมือทำร้ายน้องสาวได้
ขนาดนี้ ที่ผ่านมา
แม้ว่าเขาจะรักกิฟต์มาก
แต่เขาก็หึงมาก
นะ แต่มันก็ไม่เคยมีสัญญาณ
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ของกิฟต์ บอกว่ารู้ว่า
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
นะฮะเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม็กซ์เนี่ยมีปัญหากับกิฟต์แหละ

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
ตรของหอพักที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนค่ำบอกให้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย

แจ้งข้อหากับในแม็กซ์นะครับ

ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวง
ที่ฝ่ายหญิงมีผู้ชายคนอื่น
อ้างว่าตั้งแต่คบหากันมาฝ่ายหญิงเนี่ย

ก็ไปมีคนอื่นอีกครั้งนี้ก็พยายามง้ออีก
แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมนะ

ก็เลยไปดักรอนะฮะ

อ้างว่าฝ่ายหญิงพูดจาไม่ดีใส่ก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุขึ้น

คือถ้าคุณรักเขาจริงคุณไม่ทำอย่างนี้หรอก